เราได้ดูคลิปที่มีคนเขาร้องเรียนนะเขาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยถูกลุมทำร้ายเพราะว่าไปซื้อรองเท้าแล้วตอนที่จะโอนเงินจ่ายเงินค่ารองเท้าแปดร้อยกว่าบาท ลืมกดยืนยัน อ่าทางฝั่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยตามมาเอาเรื่องแต่ที อืม ค่ะ
เอาเรื่องเนี่ยไม่ใช่แค่ทวงเงินแจ้งความเขาก็แจ้งความด้วยนั่นแหละนะครับ
แต่มีการลุมกระทืบกันด้วย ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
เขาบอกเขาขอให้ข้อมูลหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

หนีไหน ผมไม่ไหวแล้วพี่
ผมไม่ไหวแล้วพี่ขโมยเหรอ กราบเลยก็ได้พี่ นั่งนั่งนั่ง
ไปตำรวจไปโรงพัก
เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยนะครับ
แจ้งมายังทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ของเรานะครับ
บอกว่าความจริงแล้วทางร้านถูกขโมยรองเท้า
คือไม่ใช่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
อ้างว่าแค่ลืมกดยืนยันโอนเงิน
หลังรู้ตัวเจ้าของร้านพยายามติดต่อทวงเงินไปแล้ว
ผ่านเฟซบุ๊กให้จ่ายค่ารองเท้าแต่ผู้บาดเจ็บเนี่ย

ขณะเดียวกันก็เห็นชายที่กระโดดที่โดนกระทืบเนี่ย
โพสต์สตอรี่เฟซบุ๊กเป็นรองเท้าที่ขโมยไปแล้วก็ไม่จ่ายเงินด้วย
จากวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุก็คือช่วงสามทุ่ม
ให้เพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงทำทีติดต่อไปหา
แล้วก็ให้มาเจอให้มาพบ
ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็มาพร้อมกับเพื่อนสองคนมาตามนัด
แต่ที่มาเนี่ยเหมือนกับจะมาจีบสาว
ไม่ได้ว่าติดต่อว่าจะมาคืนเงินอะไรนะครับ
โดยไม่รู้ว่าสาวคนนี้เขารู้จักกับเจ้าของร้านรองเท้า
คือเจ้าของร้านรองเท้าเขาชี้แจงว่า
คือทางร้านเนี่ยถูกขโมยรองเท้ามันไม่ใช่ตามที่ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาอ้าง
ว่าโอนเงินให้แล้วแต่ลืมกดยืนยันไม่ใช่
แต่เอาไปจริงเอาไปแล้วก็มีการไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรแล้วก็บล็อกเฟซบุ๊กเขาด้วย
พอได้นัดมาเจอกันเนี่ยโดยให้อีกคนนึงพยายามเป็นผู้หญิงเนี่ยพยายามนัดออกมาเนี่ย
เพื่อนคนที่เขามาร้องเนี่ยเขามากับเพื่อนที่ว่าถูกกล่าวหาว่าขโมยรองเท้าเนี่ยเขาก็มาเหมือนกับตั้งใจจะมาหาสาว
พอเห็นเจ้าของร้านตกใจแล้วจะวิ่งหนี มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิป
กลุ่มของคนที่เข้ามากับเจ้าของร้านเขาก็เลยต้องรุมกันจับตัวไว้ ลักษณะลงไม้ลงมือแบบนี้
ทางเจ้าของร้านบอกว่าก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ในมุมนึงเนี่ยทางฝั่งเขาคือผู้เสียหาย
ยอมรับว่ามันก็มีอารมณ์โมโหอยู่ด้วย
แต่ก็ขอให้เข้าใจหัวอกของคนที่ถูกโกงด้วย
ไม่โอนให้เรา เหมือนเขาเตรียม
การกันมาแล้วอะพี่เพราะว่าเขามาถึงปุ๊บ
เขาคู่นี้พี่ใส่ถุงเลย ใช่ง่าย ง่ายง่ายมาก ใช่คือซื้อง่ายคือแบบเหมือนคน ซื้อง่ายมาก ใช่น้องคนที่ออกมาพูดอะมาพูดได้ไงว่าลืมกดยืนยันทั้งทั้งที่ตังในบัญชีมีแค่ห้าร้อยแต่ค่ารองเท้าแปดร้อยเก้าสิบ ก็
ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ที่แบบว่ามันทำเกินกว่าเหตุหรือว่ายังไง
แต่ว่าถ้าใครไม่อยู่จุดนั้นจริง

โมโหจริงครับพี่เงินแปดร้อยเก้าสิบนะครับ คุณทำ บางคนบางคนทำงานวันหนึ่งได้วันละสามร้อยอะ ใช่ เกือบพันแล้ว
คุณคิดดูดิต้องทำงานกี่วันสามวันนะครับ จริงๆผมผมขายของสุจริต
ผมไม่ได้ไปรักวิ่งชิงป้นใคร แล้วมาทำกับผมแบบเนี้ย คือก็อยากให้เข้าใจครับ
ผมก็ขอโทษจริงครับที่ผมได้ทำเกินกว่าเหตุมันบันดาลโทษะจริงครับ
คนที่เอารองเท้าเข้าไปแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยอายุยี่สิบสามนะฮะ ส่วนเพื่อนที่มาร้องเรียน
เขาอายุสิบเจ็ดนะครับเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดเป็นเพื่อนรุ่นน้องอยู่ในคลิปด้วย
เขาบอกเขาไปด้วยกันนั่นแหละเขาก็โดนไปด้วยนะโดนเตะไปสองทีมั้งที่มาเมื่อวานบอกกับเรานะฮะ
คือทางเจ้าของร้านรองเท้าบอกว่าไม่เอาเรื่องนะเพราะเห็นว่าเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดนะครับ
เพราะหลังจากที่ไปแจ้งความที่สพโฆครามเนี่ยก็แจ้งแต่คนอายุยี่สิบสามที่เอารองเท้าเข้าไป
ทางเจ้าของร้านบอกว่าวันนั้นเนี่ยยังจ่ายเงินให้กับเด็กอายุสิบเจ็ดเป็นค่ารถกลับบ้านห้าร้อยด้วยนะ
แต่ไม่คิดว่าจะเอาคลิปเนี่ยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนทั้งที่ฝั่งตัวเองเนี่ยเพื่อนตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายผิด
โดยผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ถูกกระทืบเนี่ยฮะตอนนี้ถูกแจ้งความด้วยข้อหารักทรัพย์นะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์ตอนนี้อยู่ในเรือนจำพิเศษมีนบุรีตั้งแต่สามสิบกันยายนเนื่องจากพอถูกแจ้งความแล้ว
ไม่มีเงินประกันตรงนี้ก็ต้องถูกคุมขังระหว่างฝากขังไปก่อน
ส่วนประเด็นที่ถูกทำร้ายเนี่ย ทางฝั่งของน้องคนที่ถูกทำร้ายที่เอารองเท้าไปอายุยี่สิบสามเนี่ย
เขายังไม่ได้แจ้งความกลับเรื่องถูกทำร้าย
วันนี้ทางฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยขอชี้แจงว่าในมุมของเขาเนี่ย
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ กว่าจะเจอตัวกันเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่า ลืมกดยืนยัน
พอมาเจอตัวก็เหมือนกับมันก็เป็นเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้